สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
ครับ เอ่อ เราเริ่มต้นอัปเดตข้อมูลให้กับประชาชนเกี่ยวกับเรื่องงานพระราชพิธีดีไหม ค่ะ
นะครับ วันนี้ ก็ สิบแปด เส้นทางบริเวณโดยรอบพื้นที่สนามหลวงและพื้นที่ต่อเนื่อง
ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลา ประกอบไปด้วยเส้นทางรอบสนามหลวง
รอบเกาะรัตนโกสินทร์ถึงสนพระราชวัง ถนนอัสดางตั้งแต่แยกผ่านพิภพ
ถึงแยกพระพิพิธ ถนนราชินีถึงใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ทั้งหมดเนี่ยวันที่ ยี่สิบสาม นะครับนะฮะ จะมีการจัดการจราจรเคลื่อนขบวนนะ
ส่วน ยี่สิบเจ็ด เส้นทางตั้งแต่ตีห้าวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาขยายเส้นทางหลัก
ตั้งแต่แยกอรุณอมรินถึงถนนราชดำเนินกลางตัดถนนจักรพรรดิพงศ์
ถนนเจ้าฟ้าต่อเนื่องถนนอัศดังรวมถึงถนนเส้นทางใกล้เคียง

ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเจ็ดเส้นทางในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานะครับ ค่ะ
ประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงอยู่ในบริเวณที่จะเดินทางไปก็ควรจะทราบ
ผู้ที่จะเดินทางจะไปทำงานก็คงจะต้องทราบเหมือนกันนะครับ
ส่วนวันที่ ยี่สิบหก จะปิดเส้นทางจราจร สี่สิบสอง เส้นทาง
โดยไม่อนุญาตให้รถใดใช้เส้นทางนะครับ
เพราะฉะนั้น ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบ หก นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ หก

พระราชพิธีจุดจอดรถรับส่ง
คือท่านผู้ชมครับคุณมิ้นต้องจำดีนะ

แยกเมอรี่คิง

ดังนั้นประชาชนก็สามารถที่จะจอดรถ
หรือเดินทางมาได้ด้วยรถ

และก็มาขึ้นที่จุดจอดรถรับส่ง

สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ

ก็ตรวจสอบกันเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนอยากจะเดินทางไปแหละ

ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทางน้ำหรือว่าทางบก
เขาก็มีให้บริการอำนวยความสะดวกไว้

คุณมิ้นทราบไหมว่าดอกดาวเรืองเนี่ย

ใช่คือช่วงก่อนเนี่ยมิ้นอ่านข่าวเขาบอกว่า
คือคนพยายามหาต้นดาวเรืองมาปลูก

เพื่อที่จะเรียกว่าเทิดพระเกียรติ

ประดิษฐ์แทนบางคนวาดเอาเพราะว่าของขาด อ่าแล้วแล้วยังไง ราคาแพงใช่ไหมคุณชูวิทย์

เอาดอกดาวเรืองมาขายสูงเกิน

กรมการค้าภายในจึงได้ออกประกาศ

สำนักงานคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคา

ฉกฉวยโอกาสจำหน่ายดอกดาวเรือง

และเมล็ดพันธุ์ในราคาที่สูงเกินสมควร
ให้ปิดประกาศแสดงราคาสินค้า
หากพบว่าจำหน่ายดอกดาวเรืองเกินสมควร

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี

หรือทั้งจำทั้งปรับกรณีไม่ปิด
แสดงราคาสินค้าจำหน่าย
ไม่ตรงกับป้ายราคาที่แสดงไว้ต้องระวังโทษไม่เกิน

เขาบอกว่าตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและการบริการ

คือมิ้นลองไปไล่เช็คราคาตลาดมา
เขาบอกว่าราคาคร่าวนะคุณผู้ชม
ต้นดาวเรืองขายส่งอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า บาท
ส่วนขายปลีกอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงหนึ่งร้อย บาท
แล้วทำไมที่สงขลาเขาบอกว่าขายตั้ง๑หกสิบเก้าบาท
เขาบอกว่าของขาดเขาต้องไปซื้อจากประเทศเพื่อนบ้าน

ถือโอกาสคุณจำได้ไหม
ตอนใหม่ก็สีดำนี่ก็

ก็ถึงขั้นอธิบดีต้องลงพื้นที่เองอะค่ะไป
ตามราคานี้จริงไหมราคาขายแพงเกินหรือเปล่าคือจริงๆเป็นเรื่องเป็นราวมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ มันก็เอาเบาๆซะหน่อยนะถ้าจะค้าขายเนี่ยก็ต้องรู้เวลาเวลาหน่อย
เหมือนอย่างช่วงวาเลนไทยดอกกุหลาบ
ก็จะแบบจากที่ร้อยหนึ่งขึ้นไปสองร้อยแบบนี้

พ่อค้าก็ต้องรู้จักมีความคิดบ้าง

รู้ว่าเวลาไหนเป็นเวลาไหนไม่ใช่คิดจะเอากำไร

อย่างอื่นตั้งเยอะแยะทำไมจะต้องมาเอากำไรเอาช่วงนี้ล่ะ

หมดนะ ก็ถือโอกาสขึ้นราคาแต่โทษเจ็ดปีนะ โอ้โหขนลุกไปหมดอะ เอาหรือ เปล่าอะ ใช่ ค่ะ เยอะโทษหนักมากนะคุณชูวิทย์นี่ คือเจ็ดปีนี่ เกือบ เยอะมากเลยแล้วก็ปรับก็เยอะใช่ไหมคะแสน สี่
ใช่อธิบดีกรมการค้าภายในก็บอก

เยอะนะติดคุกก็เยอะนะปรับก็เยอะนะ
วันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยใครไปซื้อไปหาซื้อถ้าตรวจสอบเจอ
ก็ไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เหมือนกันนะ
อ่าโอเคนี่มีพูดเรื่องน้ำท่วมหน่อย

ก็ไหนผู้ว่าท่านอัศวินก็มาขอโทษ

ก็แหมท่านเป็นตำรวจคุณมิ้น
จะเอาตำรวจไปดูอะไรน้ำท่วม

ในเมื่อมารับตำแหน่งตรงนี้แล้ว

แล้วเขาไม่หาคนที่เหมาะกับตำแหน่งหน้าที่มาทำงานเหรอคะ?
คือคุณก็ต้องเข้าใจว่าแหมคนนี้ก็เหมาะที่สุดแล้วในช่วงนี้
เขาก็คิดว่าเหมาะสมที่สุดนะ
ก็แกบอกว่าก็ขอโทษแล้วนะ
ส่วนที่คนที่เลือกมาคุณจำไม่ได้แล้วคนกรุงเทพเลือกมาก็ยังบอกเลย

อันนี้เขาก็เลือกมาโดยมาตรามสี่สี่นะครับ
ไม่ได้ว่าโอ้โห คนกรุงเทพเลือกจัดสรรมาคัดเลือกมา กับมือก็ไม่ใช่นะ
แต่อย่างไรก็ดีครับมีผู้ออกความเห็นเรื่องน้ำท่วมกรุงเทพไว้
คือกรุงเทพเป็นเขตเศรษฐกิจ
แน่นอนครับถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ย
ที่อยู่ในต่างจังหวัดก็อาจจะมาเปรียบเทียบ
ทำไมไปปล่อยให้น้ำท่วมแถบ
บ้านนั้นก็ต้องมาความเปรียบเทียบกันเรื่องว่า

และเป็นสอสอพักประชาธิปัตย์เฟส
ข้อความทางเฟซบุ๊คกรณีน้ำท่วมกอทม.
ถ้าเป็นแบบนี้เหมือนกับที่เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว
น้ำท่วมหลายพื้นที่หลายชั่วโมง

ก็ต้องรอถึงเย็นวันเสาร์เห็นใจคนกรุงเทพ
ประสบความเดือดร้อนเข้าใจถึงความยากลำบาก
ของผู้ว่ารู้สึกเห็นใจ
ที่ต้องออกมาขอโทษประชาชนเป็นครั้งที่๒
หลังจากขอโทษไปครั้งหนึ่งแล้ว
แต่เขาบอกว่าฟังคำชี้แจงของกอทมแล้ว
ที่บอกว่าฝนตกหนักมาก
ใน ปริมาณ ฝนที่มาบางพื้นที่สองร้อยมิลลิเมตร
สูงกว่า สองร้อย มิลลิเมตรคุณมิ้นครับ
ผมก็อันนี้คุณ สามารถบอกว่าผมก็คล้อยตามคำชี้แจง
นั้นไปเหมือนกันเพราะคิดว่าปริมาณฝนที่ตกระยะหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
ถือว่าปริมาณสูงคือสองร้อยมิลลิเมตรเนี่ย

คือเหมือนปกติเขาเคยชี้แจงกันแล้วว่ากรุงเทพมหานคร
เนื่องจากมีปริมาณเกินความจุของท่อระบายน้ำคูคลอง
เพราะฉะนั้นการที่น้ำท่วมเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
แต่พอเข้าไปดูรายละเอียดในเชิงลึก
กลับพบว่าไม่ใช่ปริมาณฝนในหนึ่งชั่วโมง

ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีปริมาณฝนตกมากที่สุดถึงสองร้อยสามมิลลิเมตร
ในช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีห้าของวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลา
หรือระยะเวลาเกือบห้าชั่วโมง
อันนี้เขาบอกว่าวงเล็บไว้ว่าผู้ว่า
กรทมให้สัมภาษณ์ว่าเขตพระนครมีฝนปริมาณฝนถึง สองร้อยสิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร
คงเป็นการรวมกันของปริมาณฝนในช่วงเวลาอื่นไปด้วย
คือหมายความว่าสองร้อยสิบสี่เนี่ยที่เขาบอกว่าเขตพระนครเนี่ยตกนะ
จริงในระยะเวลาเดียวคงไม่ถึง
คงจะรวบรวมมาในหลายเวลา

นะ ยกตัวอย่างในเขตดินแดง ที่มีน้ำท่วมหนัก
เป็นเวลานานพบว่ามีปริมาณน้ำฝน๑๗๔มิลลิเมตร
ตั้งแต่เวลาตีหนึ่งตีห้านะครับระยะเวลาสี่ชั่วโมง
แกก็เกิดความสงสัยว่าทำไมดินแดงเนี่ย

น้อยกว่าที่เขตพระนครที่บอกมี สองร้อยสิบ

สงสัยเดี๋ยวต้องอย่าเปลี่ยนช่องเดี๋ยวเบรกถัดไป

หนูยังสงสัยเลยทีนี้คุณผู้ชมพักแป๊บนึงค่ะ

อันนี้เป็นคำชี้แจงของคุณสามารถ

เป็นสอสอภักดิ์ประชาธิปัตย์เป็นอดีตรองผู้ว่า

แกก็ต้องมีความรู้ความสามารถแหละครับ
ท่านออกมาให้ความเห็นผ่านเฟซบุ๊คอยู่หลายครั้งหลายครา
จะไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของการจราจร

อันนี้ให้เป็นความรู้สำหรับคนกรุงเทพ

น้ำท่วมจังเลย อ่านะฮะอ่า

เป็นเขตที่บอกแล้วว่าเป็นเขตเศรษฐกิจ

กับเขตดินแดงดินแดน

ผู้ว่าอัศวิน
เขาบอกว่าเวลาที่ตกเนี่ยเขตพระนคร
ซึ่งมีปริมาณฝนมากที่สุด

มีฝนตกอยู่ สองร้อยสิบสี่ นะ สองร้อยสิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร ค่ะ อ่า
เขตพระนครนะอันนี้คือผู้ว่าบอก
ตามที่คุณสามารถพูด
ก็บอกว่าเขตดินแดง
มีน้ำท่วมสูงและขังเป็นเวลานาน

เพราะว่าไอ้เขตดินแดนมันท่วมนาน

เขาบอกวัดมาแล้วทำไมมี๑เจ็ดสิบสี่นะครับ

ว่าทำไมที่ดินแดงปริมาณฝน

ไปดูรายละเอียดเป็นรายชั่วโมง

ปริมาณน้ำฝนสิบเจ็ด สิบเจ็ดเอง อ่าสิบเจ็ดนะ

อันนี้ผมเขียนมาจากข้อมูลของท่านสามารถ
นะครับ สามเขาปริมาณน้ำฝนเป็นเก้าสิบสาม อ่านะ ค่ะ โอ้ตรงนี้เยอะ

เขาบอก สามสิบเจ็ดจุดห้า นะฮะ

ห้า นะฮะ ของดินแดงครับอันนี้อ๋อ อันนี้ของดินแดงใช่ไหมคุณ

พูดผิดนะฮะของดินแดง

เพราะเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยทางดินแดนเนี่ย

ก็คุณสามารถก็มาเปรียบเทียบให้ฟังนะฮะ

ข้อมูลของดินแดนนะครับผมเขียนผิด

ชั่วโมงเดียวเท่านั้นมีปริมาณฝนค่อนข้างสูง

ข้อที่หนึ่งเนี่ยฝนตก

ในเวลานั้นนะฮะ ตีหนึ่งถึงตีห้า

หรือเป็นเพราะเครื่องเสียเครื่องสูบน้ำนะ

หากมีการเดินเครื่องสูบน้ำน้ำจะไม่ท่วมสูง
และขังเป็นเวลานานเนื่องจากท่อระบายน้ำ
กรุงเทพสามารถรองรับน้ำได้

อันนี้คือท่อระบายน้ำนะครับ

ต่อชั่วโมงเขาบอกว่า

ชั่วโมงเดียวเท่านั้นมีฝนตกมาเท่าไหร่

แต่ถ้ามีการเดินเครื่องสูบน้ำ
ตั้งแต่ฝนเริ่มตกอย่างต่อเนื่อง
น้ำจะไม่ท่วมขังเป็นเวลานาน

มันก็ระบายไปได้เพราะว่ามันยังอยู่ในระยะที่รับได้

อันนี้ขอโทษนะฮะเอาเป็นเขตดินแดงแล้วกันนะ

ทีนี้ถ้าเกิดมีการเฝ้าเครื่องสูบน้ำ
มีการระบายน้ำออกอยู่ตลอด
เพราะรู้ว่ามีการฝนตกเครื่องสูบน้ำ
เขาเกรงว่าเครื่องสูบน้ำเนี่ย

คือคุณมิ้นต้องเข้าใจนะท่านผู้ชมครับ

จะมีเจ้าหน้าที่ของกรทมนั่งเฝ้าไว้

เพราะระบายน้ำออกจากท่อ

ในเมื่อเขาบอกว่านอนตีหนึ่งมีสิบเจ็ดตีสองมียี่สิบห้า

ที่มันเกินหกสิบก็คือเก้าสิบสามมิลลิเมตร

มีเครื่องสูบน้ำก็จะไม่น้ำท่วมขังแบบนี้

นี่คือข้อที่หนึ่งที่คุณสามารถตั้งข้อสังเกต
ที่สองเขาบอกก่อนฝนตกไม่มีการพร่องน้ำ
เขาบอกว่ากอทมเนี่ย

ค่ะ นะฮะเมื่อรู้แล้วกอทมสามารถพร่องน้ำในท่อ
ออกไปทางคูคลองได้ล่วงหน้าก่อนฝนตก
อันหนึ่งที่ผ่านมากอทมมักอ้างว่าไม่สามารถพร่องน้ำในคลองแสนแสบได้
เพราะทำให้ไม่สามารถเดินเรือได้แต่กรณีนี้ช่วงเวลา

แต่เขาให้ข้อมูลเหมือนกันค่ะกรทมเขาบอกว่าเขารู้ว่าฝนจะมาล่วงหน้าในแค่ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวเหรอแล้วมีเรด้าทั้งสามเครื่อง

แจ้งมาแบบนั้นว่ามันตั้งตัวไม่ทัน
เพราะถ้ารู้เนี่ยเขาบอกว่ามีการพร่องน้ำไป
ถ้ามีการพร่องน้ำมีการสูบน้ำออกจากท่อและครูคลอง
ซึ่งทำให้ท่อและครูคลองมีปริมาณรับน้ำฝนที่ตกลงมาได้เพิ่มมากขึ้น
น้ำก็จะไม่ท่วมขังเป็นเวลานาน

ต้องเข้าใจเขาแต่ละคนเนี่ยมาทำงาน คุณรู้ ไหมวันนั้นนะเขาทำงานสายกันหมด นะ ช่างทางด่วนไม่ได้นะรถติดขัด นะ ไปไหนก็ไม่ ได้ คือเราก็ต้องเข้าใจว่ากรุงเทพเป็นเขตเศรษฐกิจอืม ลงทางด่วนไม่ได้อะคุณชูวิทย์ ไปไหนก็ไม่ ได้ รถ ตายอีก
เมื่อการเดินทางติดขัดย่อมมีผลพวงไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ผู้ว่ากอทมก็ต้องมีส่วนอย่างสำคัญแล้วครับในการที่จะต้องดูแลเรื่องนี้
แล้วคุณสามารถแกก็มาออกให้ข้อมูลซึ่งผมว่าเป็นข้อมูลที่ดีนะ

ก็คือจริงถ้าร่วมด้วยช่วยกันบูรณาการการทำงาน
เชื่อว่ามันก็น่าจะช่วยแก้ปัญหาไปได้เปราะหนึ่ง
ครับก็คุณสามารถแกบอกก็ยังไม่อยากเห็น
ผู้ว่าอัศวินมาขอโทษเป็นครั้งที่สาม

ข้อสังเกตก็คือกรทมไม่สามารถจะโยนความผิด
ปริมาณน้ำฝนหรือขยะได้อีกต่อไป
กรทมจะต้องหันมามองที่การบริหารการจัดการ

การบริหารการจัดการคือเรื่องที่สำคัญครับ
การระบายน้ำซึ่งอยู่ในท่อหกสิบปริมาณท่อความจุ
ของหกสิบเนี่ยถ้าเกิดเครื่องสูบน้ำเอาน้ำออกเอาน้ำออก
เมื่อมีน้ำเข้ามาก็มีน้ำออกไป
แต่ปัญหาแกบอกว่าอาจจะเป็นเครื่องสูบน้ำเสีย
หรือเจ้าหน้าที่ไม่อยู่เพราะเป็นเวลาค่ำเวลากลางคืน
ปัญหาก็คือทำให้เช้าขึ้นมาน้ำท่วมขังในปริมาณสูง
และระบายออกไปช้าคือไม่ทัน
อันนี้ผมมาพูดให้ฟังเพราะว่าผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ
ผมเห็นใจคนเดินทางไปนี่ดีนะวันนั้นยังเป็นวันเสาร์นะครับ
ถ้าเป็นวันธรรมดาแล้วก็ยุ่งเหมือนกัน
แล้วก็ไม่ใช่อะไรนะคุณมิ้นเห็นไหม

ใช่ช่วงนี้ครึ้มตลอดอึมครึมตลอดเลย

อย่างผู้ว่ากทมตอนนี้เนี่ยก็คือใช้มาตรา สี่สิบสี่ เลือกมาใช่ไหมคะ
แล้วถ้ามีอย่างนี้คือคนที่เอาเขาอาจจะเชี่ยวชาญ

เขาสามารถเข้าไปร่วมทีมช่วยเหลือกันได้ในเวลาเฉพาะกิจแบบนี้ไหมคะ?
น่าจะได้น่าจะได้นะฮะ
คือต้องเข้าใจว่าในช่วงภาวะนี้ไม่มีการเลือกตั้งนะครับ
มันก็มีตัวเลือกเนี่ยไม่ให้ไม่ให้เป็นฝั่งใดนะ
หมายความว่าผู้ที่เลือกเนี่ยคือท่านประยุทธ์ใช่ไหม
มาตราสี่สิบก็ต้องคัดคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นกลาง
ไม่ให้เห็นว่าไปอยู่ในฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่เป็นนักการเมือง
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกมันก็น้อยลง
ผมก็คิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วครับที่ใช้ท่านอัศวิน
แต่จะเอาคนทุกคนมาเก่งทุกอย่างก็คงจะเป็นไปไม่ได้
ในภาวะการอย่างนี้ผมก็ส่วนตัวผมก็ถือว่ายังโอเคนะ
ถ้าสอบผ่านไหมผมถือว่าก็ยังสอบผ่านนะ
เพราะว่าตัวคุณอัศวินตอนเป็นตำรวจ
ก็ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ไม่ได้มีอะไรบกพร่อง
มาทำหน้าที่ตรงนี้คุณเอ้ยคุณคุณช่วยบอกหน่อย
ไม่มีค่ะ ยังไม่เจอเลยนะคะก็ต้องต้องต้องต้องบอกนะ
ถ้าจริงเนี่ยก็ให้ความตรงไปตรงมาก็

ผิดก็ทำไม่ทันก็ต้องมาขอโทษคนกรุงเทพเนี่ยมันก็ลืมง่ายด้วย
คือจริงแล้วคนไทยใจดี
คือถ้าทำผิดยอมรับผิดพร้อมแก้ไขคนไทยก็ให้โอกาส
ครับ นี่เอาเรื่องอัปเดตซะอีกเรื่องหนึ่งนะ

วันนี้คุณรู้จักคุณเบนจาหลุยเจริญ

เบนจาหลุยเจริญเนี่ยเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์
เคยเป็นอดีตอดีตรองอธิบดีกรมสัมภากร
ใหญ่นะค่อนข้างจะใหญ่

สารอุทธรณ์นะฮะสารคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
ทุจริตนะอันนี้เป็นสารที่ตั้งขึ้นมาใหม่
สารคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ กลาง
มีจำเลยทั้งหมดเนี่ยห้าคนด้วยกัน ค่ะ

จำเลยคนแรกก็คุณเบนจาล่ะครับ
คุณเบนจาแกอยู่ในตำแหน่งที่ตอนนั้นน่ะ
เป็นตำแหน่งรองอธิบดี
รองอธิบดีกรมสัมภากร

คนที่สองก็เป็นอดีต

คือแต่ละท่านนี่ใหญ่ทั้งนั้นนะฮะ

คือนางสาวจำหลัดแหยมสร้อยทองนะฮะ

นางสาวโมลีรัฐ บุญญาสิริ
ก็อดีตผอสำนักกฎหมายเหมือนกัน

ผอสำนักกฎหมายกรมสรรพากรนะ

ตำแหน่งของคุณเบนจาเนี่ยตอนนั้นเป็นอดีตรองนะฮะ

นางสาวปรานีเวชพฤกษ์พิทักษ์

เป็นคนใกล้ชิดของเลขานุการส่วนตัวของคุณหญิงพจมาน
คุณหญิงพจมานเป็นอดีตภรรยา

ทั้งหมดเป็นจำเลยทั้งห้าคนในความผิดร่วมกันฐานเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ก่อให้เกิดความเสียหายกับราชการก็คือมาตราหนึ่งห้าเจ็ด

ทีนี้ผมจะต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมฟัง
ในคดีนี้ปปชยื่นฟ้อง
รายละเอียดเกี่ยวคดีตัดสินออกมาแล้ว
สารชั้นต้นตัดสินสามปี

บอกชื่อตัวละครบอกตัวละครไปแล้วนะคะ
สักครู่ช่วงหน้ากลับมาฟังรายละเอียดเรื่องนี้กัน
คดีนี้คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับเป็นคดีสำคัญครับ

เป็นคดีที่มองให้เห็นว่าข้าราชการเนี่ยจะไปช่วยเหลือ
หรือว่าไปเห็นกับใครคนใดคนหนึ่งนั้นไม่ได้

คุณเบนจาหลุยเจริญเนี่ย

ก็จำเลยล่ะครับจำเลยผมจะพูดให้ฟังว่าจำเลยที่หนึ่ง

จำเลยที่สามจำเลยที่สี่เอาเป็นว่าเป็นผอแล้วกัน

ผอสำนักกฎหมายซะด้วยของสัมภากร ค่ะ

คุณเบนจาขณะนั้นเนี่ยเป็นรอง รองอธิบดี อธิบดี

จำเลยที่สองจำเลยที่สามจำเลยที่สี่
เป็นอดีตผอสำนักกฎหมายนะครับ
จำเลยที่ห้าเป็นเอกชนล่ะครับเป็นคนธรรมดานะครับ
แต่เป็นคนใกล้ชิดนะครับกับคุณหญิง
เป็นเลขาคุณหญิงพจมานทั้งหมด

สารตัดสินนะวันนี้นะสารชั้นต้นก็พิพากษาไปแล้วว่า
ลงโทษคนละสามปี ค่ะ
ปี สาม ปี สาม ปี

ปปชยื่นฟ้องนะต่อแผนกตอนนั้นเป็นแผนกอยู่นะฮะ
ขณะนี้เป็นสารคดีทุจริตและประพฤติมิชอบแล้ว
บอกว่าจำเลยที่หนึ่งถึงสี่เป็นเจ้าพนักงานของกรมสัมภากร

เพื่อไม่ให้นายพานทองแท้นางสาวพินทองทาชินวัตรบุตรของนายทักษิณต้องเสียภาษีอากร
หรือเสียภาษีน้อยกว่าที่จะต้องเสีย

โดยชอบด้วยกฎหมายจากการที่นายพานทองแท้นางสาวพินทองทา
ซื้อหุ้นบริษัทชินครอป
นะฮะบริษัทชินคอปนะฮะชินคอป
ซื้อหุ้นนะฮะซื้อ
ก็คือคุณพานทองแท้พานทองแท้

ลูกคุณทักษิณใช่ไหม สองคนนะครับใช่ค่ะ
ซื้อหุ้นของชินคอปนะฮะ
คนละคนละ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านหุ้น

หนึ่งบาท หุ้นละ หุ้นละหนึ่งบาทเหรอคะ

นะฮะหลักในราคาพา

ในราคาพาหุ้นละหนึ่งบาท
อันนี้หมายความว่ามีการซื้อขายหุ้นชินคอป

ในขณะนั้นหุ้นชินขอบราคาเท่าไห

สี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์
แล้วทำไมซื้อขายกันได้บาทเดียว

ก็จะซื้อขายกันบาทเดียวนะฮะ

เขาก็บอกจำเลยที่ห้าเนี่ย
ได้มาหารือสำนักกฎหมาย

แล้วนำคำหารือไปใช้ประโยชน์นะฮะ

จึงเป็นผู้สนับสนุน

คุณมิ้นนี่เก่งกฎหมายนะ

เป็นตัวการส่วนคนที่ห้าเนี่ยไม่มีหน้าที่

ไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงนะครับ

ทั้งสี่คนเป็นตัวการนะครับ
เป็นตัวการดังนั้นกฎหมายเนี่ยในมาตราครับ

อันนี้มาตราแปดสิบหกครับผู้สนับสนุน
คือมีการใช้กฎหมายอันนี้เนี่ยหลายครั้งหลายคาด้วยกันนะครับ
คือกฎหมายที่เรียกว่าตัวการตัวสนับสนุน
ถ้าเกิดเป็นตัวการก็หมายความว่าท่านผู้ชมครับ
ต้องมีหน้าที่ต้องเป็นข้าราชการแล้วครับ
มีหน้าที่โดยตรงในการจัดการเรื่องนี้
ถามว่าเป็นอดีตรองอธิบดี
เป็นรองอธิบดีเป็นผอสำนักกฎหมายสัมภากร
ตรงไหมมีหน้าที่โดยตรงไหมมีหน้าที่โดยตรง
คนนี้ไปหาลือว่าเอ๊ะสองคนเนี่ยซื้อหุ้นชินคอปในราคาหนึ่งบาทเนี่ย
ในขณะนั้นราคาตลาด สี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า เนี่ยต้องเสียภาษีไหม?
ทางสรรพากรไม่ต้องเสีย ไม่ต้องเสีย
นี่คือเป็นปัญหานะครับก็เลยกลายเป็นว่าฝั่งเนี้ย
จำเลยที่ห้าเนี่ยซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาเป็นผู้สนับสนุน
ทั้งสี่คนนี้ในฐานะที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงต่อ
สัมภากรในการให้ประชาชนเสียภาษีให้ความเห็นที่เป็นประโยชน์
กลายเป็นตัวการสารลงโทษครับศาลชั้นต้นลงสามปีวันนี้
อุทธรณ์ยืนตามศาลชั้นต้นฮะลงโทษสามปี สามปีสามปีสามปีสามปีในขณะที่ที่ห้าเป็นผู้สนับสนุนผู้สนับสนุนนั้นก็หมายความว่า อืม
กฎหมายกำหนดไว้โทษไว้สองในสามของตัวการ
ในเมื่อตัวการโดน๓ผู้สนับสนุนก็โดน
อันนี้ตามมาตราแปดสิบหกนะครับ ชีวิตคนเรา ค่ะ มันไม่แน่ไม่นอนนะ
อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้เพราะว่า ชีวิตเรามันไม่แน่ไม่นอนนะ
ผมคิดว่าสารอาจจะไม่ให้ประกัน

ซึ่งข่าวเนี่ย ล่าสุด เนี่ยออกมานะ ว่าไม่ได้ประกัน ออกมา แล้วอืม
ถ้าไม่ได้ประกัน ก็ต้องคล้ายกรณีคุณธรยุทธ์ใช่ไหมคะ?
ก็คือต้องนอนนอนรอก่อนป่ะคะ ก็ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะฮะ
คืออย่างนี้ครับคุณมิ้นครับ สาร คดีทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ย
เป็นสารที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตก็คงจะ
คงจะเห็นได้ว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ใหญ่หน้าที่การงานค่อนข้างรับผิดชอบสูง
เออนะและยังกระทำผิดอีก
สารท่านบอกมีเหตุสมควรจะลงโทษสถานเบา
และรอการลงโทษจำคุกหรือไม่

เห็นว่าสภาพความผิดของจำเลยทั้งห้าเนี่ย
เป็นการกระทำโดยไม่คำนึงถึงความเสียหาย
และความน่าเชื่อถือในการจัดเก็บภาษีอากรของประเทศชาติ

จำเลยที่ห้าอ้างว่าเรื่องนี้ในที่สุดแล้วไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ

สารชั้นต้นลงโทษจำคุกจำเลยทั้งห้าในอัตราโทษดังกล่าว

คดีทุจริตและประพฤติมิชอบเห็นพ้องด้วย

และที่ห้าฟังไม่ขึ้นส่วนอุทธรณ์ข้ออื่นของจำเลยทั้งห้า

เพราะไม่ทำให้ผลของคดีเปลี่ยนแปลง
ที่สารชั้นต้นพิพากษานั้นสารอุทธรณ์แผนกทุจริตและประพฤติมิชอบ
เห็นฟ้องด้วยเห็นพ้องด้วยอุทธรณ์จำเลยทั้งห้าฟังไม่ขึ้น
คือเขาต้องการอุทธรณ์ว่าจะขอให้รอลงอาญาใช่ไหมคะ
ครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับก็คงอุทธรณ์ไว้ว่า
มีเหตุสมควรลงสารวินิจฉัยว่ามีเหตุสมควรลงโทษสถานเบาไหม
และควรรอการลงโทษจำคุกหรือไม่
คือคุณมิ้นต้องเข้าใจนะครับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องใหญ่โตนะครับ
เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เมื่อปีสองห้าสี่เก้าที่ให้มีการรัฐประหาร
คือมีการซื้อหุ้นไปเนี่ยชินคอปในราคาหนึ่งบาท
แม้ว่าในขณะนั้นเนี่ยราคาในตลาดเนี่ย สี่สิบเก้าจุดสองห้า บาท
ก็พูดง่ายคุณรู้ไหมว่าสองคนนี้เป็นใคร

นั่นน่ะสิครับแล้วบริษัทชินเป็นของใคร นะครับ
เรื่องนี้คงจะแสดงให้เห็นว่า
การเป็นข้าราชการนั้นเดี๋ยวนี้คุณมิ้น

ทำเป็นเว้นวักคนนี้

เพื่อไปเอาใจนักการเมือง
และหวังจะเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน

เพราะว่าขณะนี้เนี่ยสารลงเอาจริงเอาจังมากนะฮะ
คุณเบนจานั้นเคยเป็นถึง

ต่อมาก็ขึ้นเป็นอธิบดีนะ
เป็นทั้งอธิบดีกรมศุลกากร

และท้ายสุดเนี่ยได้รุ่งเรืองถึงขนาดว่าเป็นอดีต
รัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วยนะครับ
วันนี้สารอุทธรณ์นะฮะ
สารคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ลงยืนตามสารชั้นต้นคือจำคุกสามปี
เรียงมาจำเลยที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในฐานะเป็นตัวการในฐานะหนึ่งห้าเจ็ด

ส่วนจำเลยที่ห้าก็โดนในฐานะผู้สนับสนุนโดนสองปี
ปัจจุบันเนี่ยศาลท่านยังพิจารณาอยู่ก็คงจะไม่ได้ประกันตัว

ถ้าเป็นผู้หญิงก็คงจะเข้าหญิงกลาง
ส่วนว่ายังไงก็ต้องแล้วแต่ดุลพินิจสารจะยื่นประกันตัวอีกครั้งก็แล้วแต่สารครับ
คุณผู้ชมรายการเรานี่นอกจากชูวิตตีแสกหน้าแล้วชูวิทย์เตือนสติด้วย
คือจริงต้องบอกว่าข้อมูลที่เราเอามาให้ในข้อกฎหมายต่างแล้วก็แจกแจงรายละเอียดแบบนี้
คือเป็นการชี้แจงแล้วก็เตือนสติให้เห็นเลยว่า
ในเมื่อรับราชการเป็นข้าราชการจะตำแหน่งเล็กตำแหน่งใหญ่ความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหน
สิ่งสำคัญคือต้องซื่อสัตว์ แล้วก็ต้องปฏิบัติหน้าที่โดยชอบ เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างเนี่ย ใช่ครับ
เขาเอาจริงเอาจังกันหมดแล้ว เขาบอกว่าละเว้นปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติ
บางครั้งเนี่ยคือปฏิบัติตรงนี้แต่ไม่ปฏิบัติตรงนั้น

ก็ผิดเหมือนกัน เออก็แสดงว่าคุณเนี่ยจะปฏิบัติแต่คนนี้แต่ไอ้คนนี้คุณไม่ปฏิบัติ
ฝากไว้สำหรับทุกคนเพราะว่าเรามีทั้งตัวกันทั้งตัวสนับสนุน
จะเป็นราชการก็ดีรัฐบาลก็ดีเอกชนก็ดี
สิ่งสำคัญก็คืออย่างที่เห็นนี่แหละค่ะตอนนี้เราต้องลุกขึ้นมาร่วมด้วยช่วยกันเอาจริงเอาจังแล้ว
เพื่อที่จะให้ประเทศเราเดินหน้าไปอย่างที่เราต้องการจะให้เป็น

วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วติดตามกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ